พลเอกประวิตรย้ำนะครับว่าการจัดตั้งศูนย์ปราบโกงประชามติ
ถ้าเกิดว่าจัดตั้งขึ้นมาจริงผิดกฎหมายนะครับ

แต่ยืนยันว่าจะไม่ใช้มาตรา
เพราะว่ากฎหมายที่มีในมือณขณะนี้เชื่อว่าสามารถจัดการได้
ในขณะที่แก่นำนปชก็ยังคงยืนยันว่าจะเดินหน้าจัดตั้งศูนย์ต่อไป
และเตือนด้วยนะครับว่าถ้าเกิดรองนายกประวิตรพูดแบบนี้เอง
จะไปขัดกับคำพูดและคำสั่งขององค์รัฐาธิปัตย์หรือเปล่า
โดยวันนี้ครับนายจตุพรพรหมพันธ์ประธานนปชพร้อมกับแนวร่วม
นปชยืนยันนะครับว่าจะเดินหน้าเปิดศูนย์ปราบโกงทั่วประเทศต่อไป
แล้วก็ย้ำว่าศูนย์ปราบโกงนั้นไม่ได้สร้างความขัดแย้ง จัดตั้งขึ้นเพื่อตรวจสอบการทำประชามติให้มีความโปร่งใส และการที่พลเอกประวิตร
ออกมาพูดแบบนี้ว่าจะยุบศูนย์ประชามติทำให้อาจจะไปขัด
กับคำสั่งของพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีในฐานะรัฐาธิปัตย์
ที่อนุญาตให้เปิดศูนย์ได้อีกทั้งคำพูดของพลเอกประวิตร
ก็ทำให้กดดันไปยังนายทหารในพื้นที่และคุกคามประชาชนในต่างจังหวัด
พร้อมทั้งขอร้องว่าอย่าสร้างให้กลายเป็นประเด็น และขยายความขัดแย้งเหมือนกับน้ำผึ้งหยดเดียวครับ
ผมอยากจะเรียนไปยังพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณดังนี้ว่า คำสั่งของท่าน
ประเด็นต่อมาก็คือว่า ศูนย์ปราบโกงประชามติไม่ใช่ภัยคุกคามของชาติ
เพียงแต่ว่า จะเป็นเครื่องการันตี ในการทำประชามติ ว่ามีการทุจริตหรือไม่
ดังนั้นเนี่ยนะครับ พวกกับผมมาแจ้งกับท่านพลเอกประวิตรว่า
ผมต้องขอร้องท่านให้เปิดใจกว้าง ว่าควรจะมีฝ่ายที่ทำหน้าที่ในการตรวจสอบ
ท่านยังเคยทนองค์องค์กรกลางได้ ท่านสามารถทนเครือข่ายต่อต้านคอร์รัปชันได้
ทำไมท่านจะทนศูนย์ปราบโกงประชามติไม่ได้ ถ้าไม่มีการโกงท่านไม่ต้องเดือดร้อนอะไรเลย
ด้านนายณัฐวุฒิใสยเกื้อนะครับแกนนำนปชก็ยืนยันว่าจะเดินหน้าเปิดศูนย์ปราบโกงประชามติต่อไปในวันที่ สิบเก้า มิถุนายนนี้ทั่วประเทศ
และไม่ต้องการจะต่อสู้กับพลเอกประวิตรแต่ก็ไม่สามารถทำตามคำร้องขอพลเอกประวิตรได้
เอาละครับมาดูในฝั่งของรองนายกพลเอกประวิตรกันบ้างว่าจะว่ายังไงนะครับ
พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมยืนยันว่าห้ามไม่ให้ตั้งเพราะมีความผิดตามกฎหมาย
และถ้าหากว่าตั้งแล้วเกิดความขัดแย้งจะดำเนินการทันทีครับ แม้ว่านปชจะชี้แจงว่าไม่มีการเคลื่อนไหวต่อต้าน
และต้องการช่วยตรวจสอบให้ประชามติเป็นไปโดยสุจริต เพราะการตรวจสอบสามารถร่วมดำเนินการกับคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.
หรือหน่วยงานที่มีอยู่แล้วก็ได้เหมือนกันไม่จำเป็นต้องตั้งศูนย์ขึ้นมาใหม่
แล้วก็ย้ำด้วยนะครับว่าคอสชยังคงสามารถควบคุมดูแลสถานการณ์ในช่วงก่อนการทำประชามติได้
และจะใช้กฎหมายปกติโดยไม่จำเป็นต้องใช้มาตรา สี่สิบสี่ ครับ
ไม่ต้องอะเขามีหน่วยงานนะครับหน่วยงานเขามีอยู่งั้นก็ไม่ต้องไปยุบหน่วยงานเขาทั้งหมดเลยไป
แล้วก็ตั้งเนี่ย เขาบอกว่าถ้าไม่ให้ตั้งนี่ก็คือเหมือนว่าเราจะโกงการทำประชามติ
ใครจะโกงได้หรอ คุณโกงไหมล่ะ ฮะ ใครคิดโกงอะ ใคร ฮะ
เอาไม่ทราบไม่ทราบมันก็ไม่ทราบแล้วนะ
ใครจะโกงอะ ใครจะโกง โกงป่ะเนี่ยหนูเนี่ย ฮะ อะไรอีกมีอะไรอีก
ไม่มีอะไรจะถามแล้วไอ้นี่ก็ถามอะไรไม่รู้เลยโอ้ หงุดหงิดเนี่ย
ไม่เอาก็เขามีหน่วยงานก็ไปร่วมกันกับร่วมมือกับกกตเขาสิไม่เห็นเสียหายเลยนะ
ถ้ากกตเขาให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมกกตเขารับผิดชอบไปนะไม่เห็นเป็นไรเลย

ตำรวจนี่ทหารอยู่เขาก็ดูแลอยู่นะครับไม่ต้องห่วงนะครับผมทำได้ละนะ มาดูฝั่งกกตกันบ้างนะครับด้านนายสุภชัยสมเจริญประธานกกตบอกว่า
กกตเองไม่สามารถรับรองให้นปชเนี่ยตั้งศูนย์ปราบโกงประชามติได้

และไม่ใช่หน้าที่ครับ อีกทั้งกฎหมายประชามติไม่ได้ให้อำนาจกกตที่จะไปรับรองการจัดตั้งศูนย์ดังกล่าวขึ้น
และนอกจากนี้นะครับกกตบอกอีกด้วยว่าไม่ต้องการให้เกิดความขัดแย้งทางความคิด
เพราะการออกเสียงประชามติไม่มีคู่ขัดแย้ง เป็นเพียงการออกเสียงว่าจะรับหรือไม่รับร่างรัฐธรรมนูญเท่านั้น
โดยคุณผู้ชมติดตามการให้สัมภาษณ์ประเด็นห้ามตั้งศูนย์ปราบโกงได้เพิ่มเติมแบบเต็มอิ่ม
ผ่านทางแอปพลิเคชัน My ไทยรัฐนะครับ